สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะโดยเฉพาะคนตกงานนะคะ
แล้วก็มีจิตอาสาใจดีค่ะแจกเข้ากล่องอันนี้ส่วนหนึ่งเราก็ดีใจนะคะ
แต่ว่าจุดที่เขาแจกข้าวกล่องบางจุดค่ะประชาชนไปยืนออกัน
ยืนออกกันแบบนี้แน่นแน่นติดติดแบบนี้เลยนะคะจุดนี้ที่เขาเห็น
หน้าร้านจำหน่ายล้อแม็กซ์รถยนต์ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
เขาก็เลยเป็นห่วงกันเนี่ยนะคะชาวบ้านเข้ามากันเป็นร้อยเลยค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เว้นระยะห่างทางสังคมเลยนะไปยืนต่อแถวรับเข้ากล่อง
รับอาหารหน้าร้านพื้นที่กาญจนบุรีหลายฝ่ายวิตกกังวลค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็ไปพูดคุยกับเจ้าของร้าน
เขาเป็นคนใจดีนะคะนายเดชาสมพงศ์เนี่ย
เล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองกับกลุ่มเพื่อนรวมเงินกันมาเลย
จัดหาเข้ากล่องอาหารแห้งน้ำดื่มมาแจกให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
เตรียมไว้ทั้งหมดเจ็ดร้อยชุดจัดวางระบบการคัดกรองผู้เข้ารับของแจก
มีจุดตรวจวัดไข้ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลมาตรวจให้ด้วยนะ
หากว่ามีไข้สูงจะไม่ให้เข้ามาในพื้นที่
ส่วนคนที่รับของต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วย
และก่อนที่จะเดินเข้ามาในจุดนี้ต้องปั๊มเจลล้างมือสักนิดหนึ่ง
และตัวเขาเองในวันนั้นเขาก็บอกขอนะขอให้เว้นระยะห่างหน่อย
แต่ละคนเนี่ยโดยมีเจ้าหน้าที่ของร้านกว่า ยี่สิบ คนช่วยดูแล
แต่ภาพที่ออกมาในโลกโซเชียลมีเดีย
มีคนเป็นร้อยมายืนเบียดเสียดกันเพราะว่าพอแจกของในช่วงเที่ยง
พบว่ามีคนมาต่อแถวมากเกินกว่าที่คาดการณ์เอาไว้

คนเขามารอรอกันก่อนนะครับ
รอกันก่อนว่ารู้ว่าเรากำลังจะแจกอย่างนี้ครับ

แน่นอยู่แบบนั้นนานไหมครับหรือว่าแค่แป๊บเดียว ไม่

ไม่เกินสิบนาทีแล้วก็เหตุการณ์ก็สงบ
กระแสคนโจมตีในโซเชียลแล้วเราเป็นไง

รู้สึกเสียใจครับเสียใจกับการกระทำที่เราแบบคือเรามีเจตนาที่ดี
แต่คนก็ไม่ได้แบบคือ ไม่ได้มองเจตนาคิดว่าเราแบบทำเอาหน้าเอาอะไรอย่างเงี้ย
จริงเราไม่ได้เอาหน้าอะไรครับเราก็คืออยากช่วยช่วยเหลือกันครับ
เอาเริ่มต้นด้วยจิตใจที่ดีอยากจะช่วยเหลือสังคม
อย่าท้อนะคะทำดีต่อไปนะคะ แต่ก็ต้องเพิ่มมาตรการไงเพิ่มมาตรการอื่นๆ ให้มันดูปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ ซึ่งนายจิรเกียรติภูมิส
ราชการจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้นะคะ
บอกว่านี่ถือเป็นบทเรียนของผู้มีจิตกุศลต้องการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
แต่ก็ต้องพิจารณาให้รอบครอบและยุติการกล่าวโทษกันและกัน
วันนี้เองทางจังหวัดค่ะจะเปิดยุทธการแจกข้าวสารอาหารแห้งเหมือนกัน
ของใช้ด้วยให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบย้ำว่าที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
แต่ไม่ต้องมายืนออกกันค่ะเพราะว่าทางจังหวัดบอกว่าเก็บตัวอยู่บ้านนั่นแหละ
ดีแล้วเพราะเจ้าหน้าที่จะเอาไปให้ถึงบ้าน
คุณผู้ชมต้องอยู่บ้านนะคะพื้นที่กาญจนบุรีถ้าไม่อยู่บ้านไม่ได้รับของนะเออ